คุณผู้ชมครับแม้ว่ารัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข
ที่ต้องมีการถือครองประมาณเจ็ดปีของปฏิทิน

เพราะว่ามีทั้งเรื่องของการเก็บเงินออม
ทั้งเรื่องของการได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี

วันนี้ติดตามได้กับคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ประชาชนให้ความสนใจเลือกซื้อกองทุนรวมหุ้นระยะยาว
เพราะนอกจากจะเป็นการเก็บออมเงินระยะยาว
ยังสามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาได้ด้วยค่ะ
ทำให้ผู้ที่ซื้อกองทุนนี้จะได้รับการลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาออกไปอีก สาม ปี
สิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ต้องถือครองนานถึง เจ็ด ปีปฏิทิน
หรือ ห้า ปี สอง วันจึงจะไถ่ถอนเงินได้
แต่ประชาชนก็ยังให้ความสนใจเลือกลงทุนค่ะ
นักวิเคราะห์มองว่าการลงทุนทั้งสองกองทุนเป็นโอกาสที่ดี
เพราะปีนี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ร่วงลงมาก

โดยคาดว่าผู้ที่ขายทั้งสองกองทุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบห้า และปี
ยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุน ถ้ามองระดับถือได้ ห้า ปีเนี่ยผมคิดว่าโดยโดย average แล้วเนี่ย
ผลตอบแทนมันน่าจะตกประมาณสัก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ผมว่าก็อยู่ในวิสัยที่นักลงทุนสามารถคาดการณ์ได้
ปีหน้าเนี่ยหุ้นจะขึ้นได้เนี่ยต้องต้องอิงเศรษฐกิจไทยเป็นหลักจาก
การดำเนินงาน ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจของทาง ของทางรัฐบาล
พอลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง ห้าแสน บาท หรือไม่เกินร้อยละสิบห้าของรายได้
โดยผู้ที่มีเงินได้สุทธิตั้งแต่ สามแสน บาท สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
จนถึงผู้ที่มีรายได้สุทธิ สี่ ล้านบาท สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ประหยัดภาษีเฉลี่ย ห้าร้อยถึงสามพัน บาทต่อปี

แต่ถ้าเป็นช่วง สาม ปีหลัง
ปีหลังนี้จะเริ่มเห็นเห็นชัดว่า
เริ่มมีการสะสมแบบแบบไม่มีการแบบเหมือนเหมือนหมุนออกมา
แอล ที เอฟ เป็นการสร้างวินัยการออม

คุณใส่เงินเข้าไปทุกปีผมว่าถือว่าเป็นเรื่องโอเคนะ
ดังนั้นผลตอบแทนในระยะยาวจะต้องดีกว่าระยะสั้นแน่นอน
รวมถึงควรเก็บเงินเอาไว้หนึ่งก้อนเพื่อลงทุนในจังหวะที่เหมาะสมค่ะ
เพราะว่าปีหน้ายังคงมีปัจจัยเสี่ยงหลายประการที่ต้องให้ติดตาม
ดังนั้นนักลงทุนควรจะต้องลดความเสี่ยงในการลงทุนและสร้างผลตอบแทนที่ดีกลับคืนมาค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังมีหลายปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามจากต่างประเทศและในประเทศ
โดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาล ที่ต้องลงทุนให้ได้ตามแผนที่วางไว้
และคาดว่าทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาไม่ต่ำกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
ใกล้เคียงกับปีที่แล้วทำให้ขนาดกองทุนในปัจจุบันมีเม็ดเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาท สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน